รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ได้เปิดเผยผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ในคดีรถเฟอราลี่ของนายวรยุทธ์อยู่วิทยา

พบว่ามีตำรวจปฏิบัติหน้าที่บกพร่อง สิบ นายนะครับ
แล้วก็ได้ส่งสำนวนให้ปปชพิจารณา

ความคืบหน้ากรณีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เกี่ยวกับการทำคดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยา
ทายาทธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลัง

ชนดาบตำรวจวิเชียนกันประเสริฐ
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม

พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยอมรับว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ได้สรุปสำนวนส่งไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ

ไม่สามารถฟ้องร้องต่อสารได้

เนื่องจากทั้งหมดเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัต
จึงต้องส่งเรื่องให้ปปชพิจารณาครับ